คุณผู้ชมคะช่วงนี้ตามคดีใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจการเสียชีวิตปริศนาของพริตตี้สาววาวานะคะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งหาข้อมูลต่างอยู่
เร่งหาหลักฐานต่างอยู่ว่ากรณีการเสียชีวิตมันเกิดจากอะไร
รวมถึงเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็มีการไปตรวจสอบบ้านหลังที่มีการจัดปาร์ตี้ด้วย
ทีนี้เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันตามไทม์ไลน์กันเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาหมายเอาหมายเอาหมายค้นเนี่ยเข้าตรวจสอบบ้านหลังนี้ของนายเก่ง
บ้านของนายเก่งอยู่ที่ซอยผนโยธินสามสิบนะคะ
ซึ่งตำรวจสนพหนโยธินพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เขาก็ได้ข้อมูลมา แล้วปรากฏว่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่จัดปาร์ตี้แล้วก็พริตตี้วาวาเนี่ยมารับงานเป็นพริตตี้เอ็นอยู่ที่นี่
หลังจากนั้นก็มีอาการหัวใจวายเสียชีวิตฉับพลัน
แต่ทีนี้ตอนที่ไปตรวจสอบตอนแรกเลยนะดูสิคะยืนอยู่หน้าบ้านเข้าไปไม่ได้
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยไม่อยู่บ้าน ซึ่งจากการดูภายนอกเนี่ยก็จะเป็นบ้านลักษณะโมเดิร์นสี่ชั้นกำแพงสูงเลยเห็นไหม

ใช่เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะกดออดพยายามเรียกเจ้าของบ้านแต่ก็ไม่มีการตอบรับ
นักข่าวก็ไปรอนะไม่มีคนออกมาเปิดประตูเอาทำยังไงดีตำรวจก็มีการถอนกำลังกลับมา
ซึ่งจากรายงานเนี่ยต้องบอกว่าบ้านหลังนี้มีพยานระบุนะ
ว่าวันงานปาร์ตี้ที่จัด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้ชายมาอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด คน มีผู้หญิงประมาณ สิบ คน
แล้วทั้งหมดนะคะนั่งกินอาหารร่วมกันที่ชั้นล่างของบ้าน
กินอยู่จนถึงประมาณเที่ยงคืนเข้าสู่วันที่ยี่สิบสามกุมภา
หลังจากนั้นย้ายโลเคชั่นคือเปลี่ยนจากชั้นล่างของบ้านเนี่ย
ขึ้นไปบนชั้นสองแล้วก็มีการเสพยาเสพติดอันนี้คือสิ่งที่พยานระบุ
ทีนี้คุณผู้ชมช่วงบ่ายค่ะทางฝ่ายสืบสวนสนพหลโยธิน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ละความพยายามไปอีกรอบหนึ่ง
ค้นบ้านของในเก่งอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็รู้ว่าบ้านหลังเนี้ย
ผู้ครอบครองก็คือหญิงสาวรายหนึ่งที่มีภูมิลำเนา
อยู่ที่จังหวัดชุมพร โดยเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็บอกนะ
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของบ้านปกติบ้านหลังนี้ปิดเงียบ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ย
คือเริ่มเห็นว่ามีคนทยอยออกจากบ้านหลังนี้ตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงกลางคืน
อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนบ้านให้ข้อมูล
ทีนี้คุณผู้ชมคะตำรวจก็บอกนะว่าจากการตรวจค้นเนี่ย
มันเป็นการตรวจพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
แล้วก็มีการตรวจยึดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในบ้าน
ส่วนรายละเอียดภายในบ้านเนี่ยตำรวจบอกแบบนี้ค่ะว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้
ค่ะ อืม ทีนี้คุณผู้ชม
ครับทีนี้จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
ที่บริเวณทางเข้าหน้าโรงพยาบาลเปาโลเกษตรคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่า
ทะเบียนหกกไก่บใบไม้แปดศูนย์ศูนย์สองกรุงเทพ
ขับรถเข้าไปตอนหกโมงยี่สิบแปดนาทีของวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
เพื่อเอาวาวานไปส่งที่โรงพยาบาล
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน

แล้วก็เป็นการรับบัตรที่จอดรถ
ไปถามรบพอบางอย่างนี่แหละนะฮะตำรวจได้ข้อมูลว่าในรถนั้นมีชายสองคนนะฮะ พอพนักงานเวรเปรนำวาวาออกจากรถไปนอนบนเปรเสร็จปุ๊บก็เข็นเข้าห้องฉุกเฉินไป
รถคันนี้ก็ขับออกจากโรงพยาบาลทันที
ค่ะไม่ได้มีการไปจอดแล้วไปรอแต่อย่างใด
ค่ะนะฮะจากนั้นเจ็ดโมงครับ
พบว่าในเก่งเนี่ยในเก่งเจ้าของบ้านเนี่ย
จ่ายเงินให้กับการรักษาพยาบาลน้องวาวา
แล้วบอกว่าน้องวาวาเนี่ยเสพยาอีมา
บอกอย่างนี้นะจนกระทั่งแปดโมงสี่สิบห้านาที
น้องวาวาเสียชีวิตครับแพทย์ตรวจสอบ
แล้วก็บอกว่าเกิดจากระบบไหลเวียนโลหิต

นี่ไงทีนี้คุณผู้ชมพอข้อมูลเป็นแบบนี้

ถามเจ้าหน้าที่ไปเหมือนกันว่า
เอ๊ะกรณีที่บอกว่ามีการรายงาน

แล้วบอกว่าพบยาอีในปัสสาวะ
พบยาเคในเลือดคือเรื่องนี้เป็นยังไง
ก็บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้รับข้อมูล

อันนี้เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งก่อน
แต่ทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวของเรา
ไปตรวจสอบเรื่องข้อมูลรถเบนส์

ว่ามันเชื่อมโยงกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ยังไงบ้าง

แล้วผู้ครอบครองเนี่ยขอเรียกเป็นนามสมมุติละกัน

มีการโพสต์ภาพถ่ายคู่กับผู้ชายคนนึง
ตอนที่เดินทางไปรับรถที่โชว์รูมปีที่แล้ว
หลังจากนั้นนี่ภาพนี้เลยค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวก็ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมอีก
รู้ว่าผู้ชายคนนี้ขอเรียกเป็นนามสมมุติเหมือนกัน
ชื่อว่านายก๊อฟนายก๊อฟเนี่ยเป็นชาวชุมพร
หมายเลขทะเบียน เก้า กไก่ผพึ่ง แปดหกหกสอง กรุงเทพมหานคร
ทีนี้คุณผู้ชมเปรียบเทียบเปรียบเทียบรถหน่อย
คาดว่าเป็นรถที่ขับไปส่งวาวาที่โรงพยาบาลในวันที่เกิดเหตุ
นี่คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ นี่นี่นี่
ก็อันนี้จะต้องจะต้องดูความเชื่อมโยงอีกทีนึงนะเห็นไหม
คล้ายถ้าเทียบจากภาพที่เห็นตรงนี้
ก็น่าสงสัย แต่ทีนี้ค่ะพอมาตอนเย็นคุณผู้ชม
ตอนเย็นชุดสืบสวนรวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็เข้าไปตรวจสอบบ้านของในเก่งบ้านหลังที่เกิดเหตุอีกทีนึง
ปรากฏว่า มีวัยรุ่นผู้ชายคนนึงเนี่ย
ขับรถเก๋งคันนี้มาจอดเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
เอาเหรอนี่ฮะนี่นี่เห็นไหมภาพนี้เลยภาพนี้เลย
เนี่ยชายใส่เสื้อสก๊อตเนี่ยใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยนะ คือเป็นคันที่นำวาวาไปส่งโรงพยาบาล
จากการตรวจสอบเลขทะเบียนพบว่ามีการเชื่อมโยงกันกับเบนท
คันที่จอดอยู่ในบ้านด้วย ซึ่งผู้ครอบครองเป็นผู้ชาย
แล้วมีภูมิลำเนาอยู่ชุมพรเป็นบุคคลที่ถ่ายรูปคู่กับ คนชื่อแนน
แนนเนี่ยเป็นเจ้าของรถเบนท์ อ่าจากนั้นตำรวจก็เลยต้องสอบตรวจสอบเรื่องของเส้นผม ใช่
เส้นขนรอยนิ้วมือต่างนานาเนี่ยเพื่อเอาไปประกอบสำนวนคดีว่า
ใครเนี่ยไปอยู่ในรถบ้างแล้วใครเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้บ้าง
ค่ะเก็บหลักฐานให้ครอบคลุมทั้งหมด ต้องหาความเชื่อมโยง
ทีนี้เราก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของน้องวาวา
ก็คือตรวจสอบทุกส่วนแล้วค่ะเพื่อที่จะเชื่อมโยง

กลางแผนที่ไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะคะ
คือพบว่าตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ
น้องวาวากับเพื่อนเดินทางไปร่วมงานศพกับเพื่อนนะคะ
ที่ย่านลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
จากนั้นสิบหกกุมภาพันธ์โพสต์ภาพขณะนั่งในรถ
แล้วก็ภาพขณะที่ไปฟิตเนสย่านทาวน์อินทาวน์ สิบเจ็ด อืม

และโพสต์ภาพขณะที่ไปกินข้าวที่ร้านอาหารย่านสุขาพิบาลห้า
กุมภาพันธ์โพสต์ภาพใส่ชุดเดิมของเมื่อวันก่อน
ส่วนวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ตอนตีสอง
โพสต์ภาพใส่ชุดสีแดงขณะที่อยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง

โพสต์ภาพขณะส่งของให้ลูกค้า

ตอนตีสองวันเดียวกันก็โพสต์ภาพนั่งอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งด้วย
จนกระทั่ง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ตอน สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะ
น้องวาวาโพสต์ภาพกินส้มตำที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะเป็นภาพเมนูแบบนี้เลย
คือตรวจสอบจากภาพที่เธออัพเนี่ยนะคะ
หลังจากปรากฏข้อความแชททางไลน์คุณผู้ชม
ไลน์ระหว่างน้องวาวาที่ใช้ชื่อว่าวาวา underscore พี อาร์ กับโมเดลลิ่งสุ

ทีมข่าวถอดรหัสข้อความที่สนทนากัน
คือบางประโยคคนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจ

อย่างเช่นประโยคที่บอกว่าพี่เก่งบอกพี่เก่งบอกขอเด็กวีหนึ่งคน
ก็คือบริการลูกค้าแบบเป็นพิเศษ
สามารถร่วมหลับนอนกับลูกค้าได้
มีราคาด้วยเห็นไหมเบรกไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าพัน บาท ค่ะ
ส่วนคำว่า มีคำอะไรอีกไม่ตี้ไม่ตี้
ซึ่งในบทสนทนามีระบุด้วยนะคะว่าจะมีพริตตี้ไปทั้งหมดหกคนแล้วเดี๋ยวจะมีเพิ่มมาอีก
และยังมีอีกข้อความที่ระบุว่าข้างล่างนี้ค่ะ

นมหมายถึงว่ายาเสพติดแหละ
แล้วก็ในแวดวงคือเขาก็จะบอกว่าคำว่าหนมเนี่ยหมายถึงยาอี
หรือที่เรียกกันสั้นง่ายว่าเด็กเอ็นเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเด็กเอ็นมีค่าตอบแทนค่อนข้างสูง
แต่ก็ต้องมีคุณสมบัติที่น่าสนใจด้วย
อย่างเช่นเป็นผู้หญิงรูปร่างหน้าตาดี
พูดคุยสนุกรักงานบริการไม่เขินอายชอบพบปะสังสรรค์คุยได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง
ดูสิคะที่ขึ้นมาข้างบนนี่แยกเป็นเรทราคา
แล้วก็แต่ละแบบเลยนะเอ็นอัพเอ็นวีเอ็นแรง

เอาเอ็นธรรมดาเลยก็คืองานดูแลลูกค้าธรรมดาชงเหล้าดูหนังกินข้าวพาเที่ยว
อันนี้เรียกแบบเบเบทั่วไปพื้นฐานคือ สองพันห้าร้อยถึงห้าพัน บาท ค่ะ
ต่อไปเป็น เอ็น อัพ หน้างานนะคะซึ่งจะเป็นปาร์ตี้เฉพาะกลุ่ม
เด็กเอ็นแบบนี้จะทราบดีว่างานเอ็นอัพเนี่ยต้องมียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ยาอย่างนี้เหรอ ใช่คุณทัศนัยเรทราคาอยู่ที่ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ราคาเจ็ดพันถึงหนึ่งแสนโอ้โหเยอะสุดแล้วมั้งเนี่ย
ขึ้นอยู่กับเกรดของผู้รับงานนะคะนอกจากหน้าตาดีแล้วรูปร่างดีแล้ว
โปรไฟล์อาจจะเป็นดารานางแบบอันนี้ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกค่ะ
ใส่ชุดบิกินี่ดูแลเอาอกเอาใจชงเหล้าดื่มกินกับลูกค้า
รวมถึงลงสระน้ำปาร์ตี้กันไปเลย นี่เรทอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ค่ะ
รูปไลค์ควักล้วงได้แต่แบบนี้ไม่ขึ้นเตียงนะคะ
แบบนี้ค่ะอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
จบที่เตียง ใช่ คือเราเล่าให้ฟังแบบนี้ไม่ได้ว่าชี้นำนะ จบที่เตียง ใช่ไหม
ให้ความรู้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ทราบ
อันนี้เข้าใจกันไม่ตี้คือไม่ยาเสพติด
เขาก็พูดคุยกันแบบนี้แหละค่ะเป็นการตรวจสอบจากแชทนะนะ
คือเขาบอกแบบอย่างคำว่ากินหนมเนี่ย
วงการนักเสพเขาบอกว่าเขาจะแบ่งเป็นสองระดับคุณ
คือขนมนมนอกหนมนอกคือเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเม็ดมันจะค่อนข้างแข็ง
หั่นออกมาเป็นชิ้นแล้วหนมนอกเนี่ยราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ส่วนนมไทยมันอาจจะแบบไม่ได้มีคุณภาพมากนัก
หั่นแล้วมันจะร่วนราคามันจะอยู่ที่ประมาณไม่ถึงพันอะไรแบบนี้

ถ้าเกิดไม่เป็นข่าวเราก็คงไม่ทราบนะว่าเขามีรายละเอียดกันแบบไหน
ทีนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่กระบี่แล้วกันนะครับ
เป็นที่วัดบ้านน้ำขาวอยู่ที่หมู่ห้าตะบนเขาพนม
อำเภอเขาพนมที่กระบีเพราะว่าเป็นวัดที่ตั้งศพของน้องวาวานะฮะ
ไปพบกับคุณเชนคุณเชนเนี่ยเป็นน้องชายของคุณวาวา
คุณเชนขออนุญาตสงวนนามสกุลนะฮะคุณเชนอายุยี่สิบเจ็ดปีนี่ฮะ
เขาบอกว่าคือตอนนี้ครอบครัวเครียดมากนะ
หลังจากที่ออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้พี่สาวเนี่ย
แต่กลับถูกกระแสสังคมตีกลับนะฮะคือต้องบอกว่าทางครอบครัวไม่เชื่อว่าวาวาเนี่ยจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
แม่ก็เชื่อแบบนั้นว่าลูกไม่น่าจะมีเรื่องของการเสพยาเพราะว่าลูกเนี่ยเลือกจะรับงาน
แต่น้องชายบอกตอนนี้ทำไมกระแสสังคมตีกลับไปที่บ้านเขา
น้องชายบอกว่าก่อนหน้านี้พี่สาวมีความฝันจะเก็บเงินกลับบ้านไปเปิดร้านอาหารที่บ้าน
เพราะพี่เป็นคนชอบกินแล้วก็ต้องการจะกลับไปดูแลแม่ด้วย
ฟังเสียงน้องชายของวาวาครับ
ก็คือผมแค่สงสัยอย่างเดียวว่าพี่ผมทำไมอยู่ต้อง เสียแบบ
ใช่ถึงขนาดนี้ครับถึงขนาดเสียชีวิตเลยครับ

ค่ะส่วนแม่ของน้องวาวายเองก็บอกว่า
ยังไม่ได้พักได้ผ่อนเลยตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ตอนนี้ก็ยังสับสนทำใจไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้
ถูกต้องค่ะแล้วก็แม่ก็พูดด้วยนะ
แม่บอกว่าจริงคือเวลาที่น้องไปทำงานทุกครั้ง
จะระมัดระวังตัวเสมอแล้วก็จะรับงานจากคนที่ไว้ใจได้เท่านั้น
กรณีที่ไปทำหลังสุดน้องไปทำงานแค่คนเดียว
กลุ่มที่ไปด้วยกันไม่มีคนที่รู้จักน้อง
คือมีแต่คนติดต่องานมาให้เท่านั้น
แล้วน้องเขาไว้ใจเขาก็เลยยอมไป
ทีนี้ก็ถามแม่เหมือนกันแม่ไอ้ที่ผลตรวจออกมาเบื้องต้น
ที่มันมีข่าวออกมาว่ามันมียาเสพติดนี่คือยังไง
แม่บอกว่าเชื่อว่าลูกไม่ได้มียุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอน
เพราะว่าน้องบอกกับแม่ตลอดว่างานที่ทำเป็นงานที่ไม่ดีเป็นทางอโคจร
ดังนั้นน้องจะไปปฏิบัติธรรมทุกครั้งที่มีโอกาส
อันนี้คือสิ่งที่แม่บอกแล้วแม่ก็เชื่อมั่นว่าลูกไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากให้เป็นเพียงความฝัน
อยากจะตื่นมาแล้วเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดี
แต่นี่มันคือเรื่องจริงแม่เองคงต้องใช้เวลาทำใจนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องความคืบหน้าทางคดีตอนนี้
ตำรวจบอกว่าก็ได้ข้อมูลต่างมาเพิ่มเติมแล้ว

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอความคืบหน้าในเรื่องนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ